รายการนี้ครับล่าสุดนั้นเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยที่จะลงแข่งขันในรายการนี้
ล่าสุดครับธิรทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยยืนยันว่า
อยากเห็นบรรยากาศเต็มสนามราชมังเหมือนเดิมครับ
แล้วก็ฝากแฟนเชียร์ผ่านทางไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
ก็คือในรอบรองชนะเลิศไทยจะพบกับซีเรีย
จอแดนพบกับสหรัฐอารับเอมิเรตครับ
ผู้ชนะนะครับจะไปตัดสินแชมป์ในวันที่ห้ามิถุนายน
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ชมตลอดทั้งสี่นัดนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นไทยรัฐทีวีขอเชิญชวนแฟนบอลนะครับ